ส่วนเรื่องนี้เราก็ตามความคืบหน้าให้นะคะกรณีที่ตำรวจจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติด
ย่านรามอินทราแล้วก็ได้มีการขยายผล จับกุมผู้ต้องหาได้หลายรายอืม
มีของกลางยาเสพติดจำนวนนึงแล้วก็มีทรัพย์สินมูลค่าหลักสิบล้านบาท ครับ
ใบเตยขอเพลงที่มันมีงูออกมา
ที่ว่าเป็นคลิปดังไปขอเพลงอยู่ในที่เที่ยวกลางคืน
ใช่คลิปนี้ใบเตยเขาก็ดังในโลกออนไลน์นะคะ
คือล่าสุดเนี่ยใบเตยกับแฟนนุ่ม

เพราะว่ายังไม่รู้ข้อหาที่แน่ชัด
ว่ามีข้อหาอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างหรือเปล่า
แต่ว่าญาติของทั้งสองคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเตรียมหลักทรัพย์
ที่จะมายื่นขอประกันตัวทั้งคู่

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานสายไหม

หรือนางสาวสุพัตราบัวแก้ว
เน็ตไอดอลเจ้าของฉายาขอเพลงที่มันมีงูออกมาเนี่ยนะคะ
พร้อมกับแฟนนุ่มของเขาก็คือนายพรชัยคุ้มครอง
รวมถึงผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้
คดีร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง

ก็นำตัวทั้งหมดเนี่ยนะคะที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีนี้
ไปฝากขังต่อสารจังหวัดมีนบุรี
ญาติของใบเตยกับแฟนนุ่มเนี่ยยังไม่ได้ยื่นประกันตัวในวันนี้นะคะ
เพราะว่าทั้งสองคนมีหมายจับคดีอื่น
ของศาลจังหวัดชนบุรีอยู่ด้วย
ดังนั้นพอครบกำหนดเวลาทำการ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็เลยต้องนำตัว
ไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษมีนบุรี
หมายความว่าตอนนี้อยู่ในเรือนจำแล้วนะคะ
แม่ของใบเตยแม่จันบัวแก้วก็บอกว่าจริงแล้วทางครอบครัวเตรียมหลักทรัพย์มาประกันตัวแล้ว
แต่ยังไม่ยื่นประกันตัวเพราะว่ายังไม่ทราบข้อหาที่แน่ชัด
ก็ได้มอบหมายให้ทนายความดำเนินการในวันจันทร์
ยืนยันว่าลูกสาวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ที่ผ่านมาใบเตยเป็นเด็กดีทำงานหาเงินเลี้ยงแม่และครอบครัว
เรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากความไว้ใจเชื่อใจแฟน
เพราะใบเตยเป็นเด็กหัวอ่อนเชื่อคนง่าย
ส่วนเงินที่ลูกนำมาให้คือเงินจากการทำงานเป็นดีเจและแสดงคอนเสิร์ต
จากการสอบถามใบเตยที่ห้องควบคุมใบเตยก็ยืนยันกับแม่ว่าใบเตยไม่ได้ทำ
ใบเตยไม่ผิดเรื่องที่เกิดขึ้นแม่ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับใบเตยด้วย
แล้วก็เรื่องของแฟนใบเตยนั่นนะคะแม่บอกว่าแม่เคยเจอแค่ครั้งเดียวเอง
ไม่รู้ประวัติการทำงานของแฟนลูกสาวมาก่อนแล้วก็จากการสังเกตก็ไม่เห็นมีท่าทางพิรุธอะไร
ทนายความของใบเตยทนายเสกสรรเสนาชูก็ได้มาเยี่ยมด้วยนะคะ
ทนายบอกว่าวันนี้แม้ทางญาติจะเตรียมหลักทรัพย์เอาไว้เพื่อประกันตัวเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ก็ไม่ได้ยื่นประกันตัวเพราะว่ายังไม่รู้รายละเอียดในสำนวนคดีของพนักงานสอบสวน
ว่าดำเนินคดีทั้งหมดกี่ข้อหาเดี๋ยววันจันทร์จะไปเยี่ยมแล้วก็จะไปให้คำปรึกษา
เดี๋ยวจะมีการพูดคุยรายละเอียดกับใบเตยที่เรือนจำเพิ่มเติมคาดว่าจะยื่นประกันตัวในสัปดาห์หน้า
หลังจากรู้รายละเอียดของการดำเนินคดีที่ชัดเจนมากกว่านี้นะคะ
ส่วนครอบครัวของแฟนหนุ่มของใบเตยครอบครัวของนายพิชัยก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าว
แต่เบื้องต้นก็คือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาคือในกรณีใบเตยเนี่ยที่ตกเป็นผู้ต้องหาด้วย
เพราะว่าตำรวจไปที่บ้านของแฟนนุ่ม แล้วก็มียาเสพติดอยู่ในบ้าน
แล้วใบเตยก็อยู่ด้วยแล้วทรัพย์สินเป็นชื่อของใบเตย
แล้วก็ใบเตยเปิดบัญชีธนาคารเงินของแฟนนุ่มก็โอนมาในบัญชีชื่อของใบเตย
หมุนเวียนเยอะมาก ถูกต้องค่ะแต่ใบเตยเขาอ้างว่าเขาไม่รู้
ว่าแฟนนุ่มค้ายาเสพติดเขาบอกว่าแฟนนุ่มบอกกับเขาว่าทำธุรกิจ
เขาก็เลยไม่รู้แฟนหนุ่มโอนเงินมาให้เขาก็รับเงินมา
แต่ตำรวจบอกว่าจะอ้างแบบนี้ไม่ได้ยังไงก็ต้องตกเป็นผู้ต้องหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นกับเครือข่าย
เป็นชื่อเขาหมดเลยถึงแม้จะมีบรรดาเพื่อนรุ่นพี่ออกมาโพสต์บอกว่าเชื่อว่าใบเตยนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ตามนะครับ